สำหรับประชาชนที่อยากจะเดินทางไปนะคะ
เพื่อติดตามพระราชพิธีการเคลื่อนพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ขณะนี้นะคะทางรถโดยสารสาธารณะนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นรถไฟบขศขสมกและกรมเจ้าท่า
ต่างเตรียมเพิ่มบริการพิเศษเพื่อรองรับให้กับประชาชนคนไทยทุกคนค่ะ
เปิดเผยนะคะว่าได้จัดรถเสริมทุกเส้นทางเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบห้าจากเที่ยววิ่งปกติ
เช่นเส้นทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพ
จากปกติ หกพันแปดร้อยสามสิบสาม เที่ยววิ่ง เพิ่มขึ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด เที่ยววิ่ง
รวมทั้งหมด แปดพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เที่ยววิ่ง รองรับผู้โดยสารได้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด คน
เส้นทางภาคตะวันออกที่สถานีขนส่งผู้โดยสารขนส่งกรุงเทพ
จัดเที่ยววิ่งรถโดยสารจากปกติ สองพันสองร้อยสามสิบเจ็ด เที่ยววิ่ง
เพิ่ม ห้าร้อยหกสิบ เที่ยววิ่ง รวม สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด เที่ยววิ่ง
รองรับผู้โดยสารได้ ห้าหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบเจ็ด คน
ส่วนเส้นทางภาคใต้ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพ
ถนนบรมราชชนนีได้จัดเที่ยววิ่งรถโดยสารจากปกติ สามพันแปดร้อยห้าสิบ เที่ยววิ่ง
เพิ่ม เก้าร้อยหกสิบสอง เที่ยววิ่ง รวม สี่พันแปดร้อยสิบสอง เที่ยววิ่ง รองรับผู้โดยสารได้ เก้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบเก้า คน
นอกจากนี้ได้จัดพื้นที่บริเวณสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพ
เป็นจุดจอดสำหรับรถตู้และรถโดยสารไม่ประจำทาง

เคลื่อนพระบรมศพโดยไม่คิดค่าบริการ
ซึ่งพื้นที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพ
สามารถจอดรถได้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ คันนะคะ
รวมทั้งได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการความสะดวก
ในการเดินทางของประชาชนค่ะ
สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้ที่หมายเลข
เรียกบขศได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
ส่วนขอสมกได้เพิ่มจำนวนรถ

บริเวณวัดพระแก้วสนามหลวง
และบริเวณใกล้เคียงทั้งหมด ยี่สิบห้า สาย
และร่วมบริการอีก สิบสอง สาย
สอดคล้องกับความต้องการของประชาชน
ที่ต้องการเดินทางเข้าเฝ้าถวายศักระ
ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก ตุลาคม

โดยรถโดยสารธรรมดาให้บริการฟรีทั้งหมดค่ะ

ค่าโดยสารอัตราปกติ
นอกจากนี้ได้มีการจัดรถชัตเตอร์บัส

รวม สามสิบสอง เส้นทาง
ขณะที่การรถไฟแห่งประเทศไทยบอกว่า
เตรียมเพิ่มรถไฟขบวนพิเศษ

เพื่อรองรับการเดินทางของประชาชนไทย

แม้จะยังไม่ระบุจำนวนขบวน
แต่เบื้องต้นคาดว่าจะเพิ่มขบวนพิเศษ

ของไทยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ขบวนค่ะ

จัดเรือด่วนข้ามฟากเจ้าพระยา

เข้าเฝ้าถวายสักการะพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ

ระหว่างท่าช้างและท่าพรานก

เริ่มให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที